คุณผู้ชมดึกดื่นเนี่ยอย่าปล่อยให้ลูกหลานออกมาเล่นจับกบกลางถนน
กลางสายฝนแบบนี้นะอันตรายค่ะ
โอ้โหคุณปุ้ย โอ้โหผมเห็นผมวิ่งอะ
คือมุมหนึ่งก็หล่อนะเอาจริงมากลางคืนแบบนี้ค่ะ
คือท่าที่น้องเขาคานมันไม่ได้เป็นท่าของเด็กปกติที่จะเดินอย่างนี้

ไหมเขาจับกบแล้วก็เครื่องทิ้งแล้วก็จับใหม่ค่ะ
แล้วก็เจ้าตัวเนี่ยคือเห็นไหมกระโดดเหมือนเป็นกบ

ใช่คือมองไม่เห็นอะ

ใช่หนึ่งประเด็นที่ดอมพูดใช่ฟ้าผ่าสอง
แล้วมันมืดมากไฟส่องสว่างทางก็แทบจะไม่มีไม่มีเลย

แล้วทำไมน้องต้องกระโดดเป็นกบอย่างนั้น
มาเล่นชอบเล่นแบบนี้

บอกว่าคิดดีไม่ได้เลยนึกว่าผี
มากลางคืนเนี่ยมาคนเดียวนะโอ้โหหลอนอะ
และมีคนให้ข้อมูลเพิ่มเติมซึ่งก็เป็นผู้โพสต์

คลิปนี้เนี่ยถ่ายเวลาสักประมาณสี่ทุ่ม

ดึกแล้วด้วยนะคะฝนตกหนักมากนะคะ
เจ้าของคลิปบอกว่าฝนตกหนักมาก

เพราะน้องที่เห็นในคลิปเนี่ยเป็นลูกของเพื่อนบ้าน
พ่อแม่ของเด็กมักจะปล่อยให้ลูกเล่นตามอำเภอใจแบบนี้แหละค่ะ
เคยไปคุยกับผู้ปกครองแล้วหลายครั้ง

ก็เลยเอาล่ะปล่อยตามเลยตามเลยแล้วกัน ครับ